ใครที่กินอะไรเผ็ดแล้วนะคะมาหาของหวานกินหน่อยอย่างกระยาศาสตร์หลายคนบอกอุ๊ยกระยาศาสตร์เหรอ
จะรู้สึกว่ามันเป็นขนมโบราณที่ดูแล้วอาจจะไม่น่าสนใจแต่จะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมกระยาศาสตร์เจ้านี้นะขายดีมาก
รสชาติก็อร่อยมากนะคะเรียกว่าขายดีสวนทางกับวิกฤตโควิดเลยทีเดียว
ไปที่บ้านสะประทีปตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางนครศรีเอ่อนครราชสีมานะคะ บุกไปถึงที่นี่เลยเนี่ยหลังครัวเลยนะคะไปดูซิวิธีการทำเป็นยังไง
ที่นี่นะคะไปเจอกับคุณยายบุญส่งบัวคอนบุรีค่ะเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่เขาสืบสารการทำขนมกระยาศาสตร์มายาวนานกว่าสามสิบปี

กายศาสตร์ใช้เวลาเรียนตั้งสามสิบปีเลย
ไม่ได้เรียนคุณจบอะไรมานะ ผมจบนิเทศศาสตร์
ไปบอกใครเขานะว่าคุณจบนิเทศ

สามสิบปีคือเขาถ่ายทอดสูตรกันมา

เออเนี่ยเขาขายดิบขายดีมายาวนาน
กระบวนการทำของเขาเนี่ยก็เรียกว่าคุณภาพเห็นไหม
รสชาติดีแล้วกระยาศาสตร์มันต้องมีเอกลักษณ์ของมัน
คือมันไม่ต้องไม่แข็งอะแต่มันจะต้องเหนียวนุ่มไม่ติดมือหวานมันหอมด้วยนะคะ
เขาขายในราคาย่อมเยาว์นะคะแล้ววันหนึ่งขายได้มากกว่า หกสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม

นี่ค่ะช่างขายกันอย่างนี้แพ็คกันเป็นถุงใหญ่นะคะ
คุณยายบุญส่งบอกว่า ดั้งเดิมเนี่ยชาวบ้านก็ทำไร่ทำนานั่นแหละนะคะ
ส่วนทำกระยาศาสตร์เป็นอาชีพเสริม ช่วงโควิดชาวบ้านก็ตกงานกันเยอะ
ก็เอาอะไรดีล่ะมาทำกระยาศาสตร์กันดีกว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
วิธีการทำไม่ง่ายนะคุณผู้ชมต้องใช้แรงกายแรงใจ
ละขั้นตอนนะเออเนี่ยร่วมแรงร่วมใจช่วยกัน
ใช่เคี่ยวน้ำตาลต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง
มีข้าวตอกมีถั่วลิสงเยอะแยะมากมาย
แต่ทุกขั้นตอนเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดนะคะ
แล้วก็ค่อยคลุกเคล้าแบบนี้จนกระทั่งออกมาเป็นกระยาศาสตร์ที่ลงตัว
จะเอาไปถวายพระสงฆ์ก็ได้หรือเอาไปใส่บาททำบุญอย่างนี้ก็เก็บไว้ทานได้นานเหมือนกัน

ประเพณีกวนกายศาสตร์ร่วมกัน
ถูกต้องเลยนะคะแล้วก็มาร่วมในงานบุญเดือนสิบนะคะ
ก็คือช่วงนี้แหละกัญญาตุลาเขาจะมีงานกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีด้วยเป็นอาชีพด้วยนะคะ
หลายจังหวัดหลายพื้นที่นะคะก็มีทำโดยเฉพาะชาวอีสาน
บ้านดิฉันก็มีที่ศรีสะเกดนะคะอร่อยมาก

นี่นี่อยากกินอยากทาน ช่วงนี้ได้กินได้ทานอย่างสมใจแน่ๆ ค่ะ
เพราะว่าหลายพื้นที่เขาก็จัดงานประเพณีบุญกระยาศาสตร์นะครับ
เพื่อสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมเอาไว้